ไฟไหม้ที่ขอนแก่นคุณผู้ชมบ้านคนเนี่ยสามหลังรวดเลยนะ
ถูกไฟไหม้แล้วตอนนั้นเขารออยู่รอว่าเมื่อไหร่ดับเพลิงจะมาถึง
มาช่วยฉีดน้ำดับไฟดูคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้หน่อยค่ะ
ครับ โอ้ยไหม้ใหญ่เลยค่ะ ดับเพลิงมายังใหญ่ ไหม้ใหญ่เลยอะ
หนูว่าจะโทรหนูไม่รู้เบอร์
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้โห ติดบ้านด้วยเนี่ย โอ้โห โอ้โห

โอ้ยเห็นแบบนี้มันก็น่ากลัวคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

บ้านต้นเพลิงมันเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านเปื่อยใหญ่อำเภอ

แล้วคุณป้าที่เขาถ่ายคลิปได้ยินเสียงคุณป้าไหม
โอ๊ยตายตายเมื่อไหร่ดับเพลิงจะมาถึงเนี่ย
คุณป้าเขาก็กลัวตรงนี้มีบ้านหลายหลังติดกันนะนะ

ตรงนี้เป็นชุมชนแล้วจะลามาถึงบ้านป้าหรือเปล่า
ทีนี้หลังจากผ่านไปไม่นานค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาถึงแล้วก็เร่งฉีดน้ำเลยนะ
มีรถน้ำจากอบตพื้นที่ใกล้เคียงมาช่วยเหลือ
แล้วก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมง
ท้ายที่สุดนะคุณสกัดเพลิงเอาไว้ได้ก็จริง
แต่ว่าบ้านสามหลังเนี่ยโอ้ยมันไหม้เสียหายหมดเลยค่ะ

จนตอนนี้กว่าจะเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ
นี่ฟ้ามืดแล้วนะคุณผู้ชม ใช่ค่ะจุดตรงนี้อย่างที่บอกเป็นชุมชนด้วย มืดตื้อแล้วนะฮะ
แล้วคนก็อยู่เป็นบ้านปลูกติดกัน
ทีนี้พอเกิดเหตุแบบนี้เขาต้องช่วยกันนะ
ขนย้ายพวกข้าวของเนี่ยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แล้วเราก็ไปถามถามบ้านต้นเพลิงก่อนเลย
เป็นบ้านของคุณยายทองย้อยชาวงค่ะ
คุณยายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นยายไม่อยู่บ้าน
ยายไม่ได้หุงหาอาหารยายไม่ได้อะไรเลยนะ
แต่ยายน่ะไปอยู่วัดยายไปสวดมนต์ตอนเย็น
ที่วัดห่างจากบ้านไปสักประมาณร้อยเมตรเอง

เฮ้ยควันลอยขึ้นมาจากบ้านนี่บ้านฉันหรือเปล่าเนี่ยก็เดินกลับ
ไปดูก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปขนข้าวของออกมาแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ายายยายอย่าเข้าไปเลย นี่ไฟมันไหม้ขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวไม้มันจะหล่นมาใส่ยายบอกว่าโอ้ยสิ่งที่ยายทำได้นะยืนกระพริบตาปริบๆมองบ้านตัวเองที่ไฟครับ
ลุกท่วมแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกหลังหนึ่งเป็นหลังที่สองต่อจากบ้านคุณยาย บ้านของคุณป้ารัตนาพรภูมิพันธ์ค่ะ
ติดอยู่กับบ้านของคุณยายทองย้อยนั่นแหละ
คุณรัตนาพรบอกแบบนี้ป้าบอกว่านั่งกินข้าวอยู่นะ
คนตะโกนบอกเอ้ยไฟไหม้บ้านยายย้อยแล้วรีบขนของออกมา
ป้าบอกว่าตอนนั้นนะกินข้าวอยู่ไฟมันก็ลามมาถึงแล้วอะ
ป้าตกใจวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนเลย
ไอ้ข้าวของต่างไม่ได้ทันหยิบฉวย

สุดท้ายไฟมันก็ไหม้ไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกันน่ะนะคะ
แล้วไฟมันก็ยังลามไปบ้านหลังที่๓
หลังที่สามเป็นบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

แม่ก็เล่าให้ฟังด้วยเสียงตกออกตกใจมากนะฮะ
แล้วก็เบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ ครับ